มีแฟนข่าวคนไหนเคยบวชเนรไหม
ตอนบวชเนรเนี่ยเราก็ยังอายุน้อยอยู่

ครับ สามเณรไปได้ยินเสียงหัวเราะ

ไม่รู้เสียงมาจากไหนต้นเสียงมาจากไหนไม่รู้
จริงดอมลองดูที่กำแพงที่ผนัง
มันก็มีความเป็นไปได้ถ้าเกิดว่าจะเป็นข้างแต่ข้างก็เป็นกุฏิเหมือนกันนี่นะ

ก็ไม่น่ามีผู้หญิงอยู่ไม่น่ามีศรีกาอยู่

แล้วก็มีข้อความด้วยนะว่ามาทำไมเวลานี้
ของจริงเสียงจริงไม่มีสแตนอิน เจ้าของเสาตกน้ำมันหรือเปล่านี่
เหตุการณ์เกิดขึ้นห้าทุ่มครึ่งคืนวันอังคารที่ผ่านมาครับที่วัดดงมันอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์
วัดดงมันเนี่ยมีพระประจำวัดสิบเอ็ดรูปสามเณรห้ารูป
โดยหลวงพี่เบสหรือว่าพระนิพิษพลขันธปาโลที่เอาคลิปนี้มาลงโซเชียลก็พาเลย

กั้นห้องแบ่งเป็นกุฏิให้สามเณรเนี่ยจำวัดไว้ห้าห้องนี่คุณผู้ชมฮะมาละ
กลางสาราการเปลี่ยนก็มีเสาไม้ตกน้ำมันอยู่ต้นหนึ่ง
เสานี้อายุร่วมร้อยปีแล้วคุณผู้ชม
โอ้มีป้ายเขียนว่าใจเย็นๆด้วยนะ
แล้วก็เป็นไปได้ว่าอาจจะมีวิญญาณที่เสาตกน้ำมันต้นนั้นครับ
นี่ที่สามเณรชี้ให้ดู พระที่มาจำพรรษาอยู่ที่นี่เนี่ยเคยโอ้อันนี้คุณผู้ชมใช้วิจารณญาณด้วยนะ ว่าไง
พระที่เคยมาจำพรรษาอยู่ที่นี่บอกว่าเคยเจอผีมารบกวนช่วง วันโกนกับวันพระ บางครั้งนี่เข้ามาในกุฏิบางทีก็อยู่หน้าธรณีประตู มีเสียงคล้ายคนเดิน อุ๊ยเหรออ๋อ โอ้ อ๋อ

คนเดินแสดงว่าไม่ใช่คนนะสิเออแล้วก็มีเสียงเคาะประตูเสียงร้องไห้เสียงหัวเราะหนักสุดเนี่ยเป็นเป็นผู้หญิงแก่ นั่งอยู่บนบันไดนะ จ้องมาที่พระเลยอะ อันนี้คำบอกเล่าของพระท่านนะ แล้วก็หายไปครับ ค่ะอา โอ้โฮค่ะ แล้วเนี่ยดอมดูสิ คือนักข่าวพาไปดูรอบ ๆ นะ คือรอบ ๆ ด้านนอกของห้องอะ ลักษณะแปลนมันเป็นยังไงอะ เออ แต่ก็ด้วยความที่แบบตรงผนังมันอาจจะบาง ๆ ด้วยอะ เอออื ม

แต่จู่เสียงผู้หญิงก็ร้องไห้

ถอดหูฟังออกอ้าวจากเสียงร้องไห้กลายเป็นหัวเราะ

ก็รีบส่งข้อความหาหลวงพี่เบสเลย
ขอพระเครื่องมาห้อยคอหน่อย

ฟังสามเณรกันตะพลหน่อยฮะ เป็นเสียงผู้หญิงครับ ค่ะ คาดอายุได้ไหมคะ ประมาณอายุเท่าไหร่ นี่ก็เดาไม่ถูก
เราไม่ถูกนานไหมคะเขาหัวเราะนานไหม ก็ นาทีกว่าได้ นาทีกว่าอืมเนนอยู่ในห้อง รูปเดียวเลยใช่ไหมคะ

ซึ่งตรงนี้ก็แน่นอนเนอะไม่มีผู้หญิงอยู่แล้วในวัด

เสียงผู้หญิงเขาร้องเป็นลักษณะไหนเสียงแบบไหน

ครั้งที่สองมาก็เปลี่ยนจากร้องไห้เป็นหัวเราะนะครับ

แล้วพระรูปอื่นในวัดเนี่ยก็บอกเป็นเสียงเดียวกัน
ว่าพระเนรที่มาจำวัดที่นี่ใหม่ไม่เกินห้าวันแรกต้องโดนกันทุกคน

ผีมาต้อนรับพระหรือเนรรูปใหม่เท่านั้นเองครับคุณผู้ชม
ใช้วิจารณญาณในการรับชมข่าวนี้ด้วยนะฮะ
เสาต้นนี้ไหมที่บอกว่าเอ๊ะใช้เสาตกน้ำมันเนี่ย
อืม นี่ไงฮะ อืมอืม